พี่เป็นไอ้หนุ่มขาแค่สาวใดกันแน่
จะเหลียวแลคนจน
บากบั่นก้มหน้าทำงา
โอ้โ หดูสิ เนี่ย ล้าง รถทุก วัน
ตกตั้งแต่เช้าเลยลูกคงลูกค้าหายหมด

เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวไปบริการลูกค้าก่อน

พี่ครับ แทกหน้านิดหน่อยนะฮะ
สนใจบริการเลยดีฮะอ๋อ
ห้าเหรอครับเอ่อปั๊มปั๊มอยู่ด้านหน้านะครับ
อันนี้คาแคร์ครับอ๋อครับครับครับ
เช็ดกระจกด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ

โอ้คุณฝนตกแบบนี้ไม่ดูลูกค้าก่อนเหรอเพราะนานๆลูกค้าเข้าทีฝนตก เขา
เขามาเติมน้ำมันนะ เข้าผิด
โอ้โหกะจะดีใจซะหน่อย

ช่วงนี้ลอลลี่นะครับล้างรถเนี่ย

ก็บเห็ดเก็บอะไรแบบนี้อาจจะทำให้รวยได้
แต่ว่าใครที่จะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่

การว่าจะตกยาวเลยนะครับสิ้นสุดอาทิตย์นี้

คุณผู้ชมปัจจัยสำคัญเนี่ยนะครับก็คือการก่อตัวของ

ตอนนี้ก็รวบรวมเอากลุ่มฝนอยู่
ในบริเวณทะเลอันดามัน
ขณะนี้เองครับก็มีการกระจายตัวกลุ่มฝน

ตะวันตกนะครับตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมา

แล้วก็วันสองวันนี้จะมีอากาศเย็นมาอีกแล้วนะครับ

บริเวณตอนบนเข้ามาปกกลุ่ม

ไล่มาตั้งแต่อีสานนะครับแล้วก็มากองกัน

ในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ก็จะถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้อง

นี่เป็นภาพดาวเทียมจะสังเกตว่าตรงนี้เอง

ดังนั้นฝนจึงอ้อมไปตกภาคเหนือนะครับ
ดังนั้นภาคเหนือในระยะนี้ฝนก็เยอะนะครับ

ส่วนนี้เป็นแผนที่เรด้า
ตรวจฝนสดณขณะนี้ครับก็จะพบว่า
กลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ

ฝั่งอันดามันนะครับภาคตะวันออก

ใครที่จะออกจากบ้านในระยะนี้ก็อาจจะต้อง

มาดูการคำนวณระหว่างวันวันนี้นะครับ
ฝนเป็นยังไงบ้างนี่คือช่วงเที่ยงนะครับ

ไปอยู่บริเวณภาคเหนือสักส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนั้นครับไปช่วงบ่ายครับ

กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้ไปดูช่วงเย็นเย็น

ฝนก็จะมีการกระจายตัวเพิ่มเข้ามานะครับ

มหานครภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้นะครับ
ตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างเลย

ยังคงกระจายตัวส่วนใหญ่หลักเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ปีกตะวันตกภาคเหนือนะครับ

เรื่องของสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำ
ปีนี้เนี่ยนะครับโอ้โหน้ำเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเยอะในรอบสี่ปีเลยทีเดียว
นะครับดังนั้นใครที่สำรองน้ำไว้ใช้เนี่ยนะครับคงจะต้องบริหารจัดการน้ำไว้ด้วยนะครับ
ถ้าหากไม่เอาน้ำมาล้างรถนี่บริการคาแคร์ยังเปิดให้บ
นันมีไหมที่แบบว่าพอล้างไปปุ๊บเจอฝนเอากลับมาล้างใหม่ฟรีอะ เดี๋ยวนี้ก็ มีนะ มีโปรโมชั่น มี อะ มีเหรอครับ เดี๋ยวต้องขอไปคิดก่อน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปดิวลูกค้าคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับเขาฝากซื้อน้ำมันเนี่ยโอ้โหยังไงเนี่ย มี
เดี๋ยวแปดโมงเดี๋ยวกลับมาไม่มีแล้วสิแปดโมงไม่มีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนกลางคืนเลย